คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้า
มีชายหนุ่มไปง้อขอคืนดีหญิงสาว
แต่หญิงสาวไม่ยอมกลับมาคืนดีด้วย
เกิดอาการหึงหวงชักปืนขึ้นมายิงฝ่ายหญิงจนเสียชีวิต

แต่ว่ามีเด็กอายุเก้าขวบถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางห้างดังเลยค่ะแล้วก็เกิดขึ้นที่บริเวณบันไดเลื่อนชั้นสอง
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบศพผู้ชายนอนอยู่
สวมเสื้อเชิดสีดำกางเกงยีนขายาวสีดำ
มือข้างขวาเนี่ยยังกำอาวุธปืนอยู่เลยนะคะ
เป็นปืนขนาดจุดสามแปดลูกโม่
ถูกยิงเข้าที่ขมับขวาทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด
ผู้ตายที่เป็นผู้ชายชื่อว่านายสุชาติเพื่อประดิษฐ์อายุห้าสิบปี
ผู้ตายอีกหนึ่งรายเป็นผู้หญิงก็คือนางสาวพิจักขณาสมสกุลอายุ สี่สิบสี่ ปี
มีบาดแผลถูกยิงบริเวณไทยทอยและลำตัวรวมสองนัด
ส่วนผู้บาดเจ็บคือเด็กหญิงประพัดศรขวัญเอี่ยมอายุเก้าขวบ
ถูกยิงที่ปลายคางค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

ตำรวจให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกว่าช่วงสิบโมง
เป็นเวลาที่ห้างเปิดทำการแล้ว
แล้วก็มีเหตุทะเลาวิวาสกันเกิดขึ้นที่บันไดเลื่อนกำลังจะขึ้นไปชั้นสอง
ลักษณะเหมือนกับสามีตามง้อภรรยามีการทะเลาะกันส่งเสียงดังนะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างเข้าไปห้าม
จากนั้นเนี่ยฝ่ายผู้หญิงก็คือนางสาวพิจักขณาได้ขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นสอง
จะไปขายของในร้านที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นพนักงานขายของอยู่ ค่ะ
ต่อมาผู้ชายเนี่ยนายสุชาติตามขึ้นไปค่ะ
ตามขึ้นไปแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงนางสาวพิจักษณาสามนัด
หลังจากนั้นใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเอง
แต่ว่ามีเด็กหญิงประพัดศรนั่งกินขนมอยู่
นั่งกินขนมกับผู้ปกครองในร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุถูกลูกหลงเข้าไปด้วยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บจนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คนที่อยู่ในห้างโอ้โหวิ่งหนีกันโอลหม่านค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นเลยว่าฝ่ายชายเนี่ยวิ่งตามหลังฝ่ายหญิงขึ้นไปชั้นสอง
ชักอาวุธปืนขึ้นมายิงจนฝ่ายหญิงล้มฟุบลงไปกองกับพื้น
ซึ่งแม่ของผู้ก่อเหตุก็คือแม่ของนายสุชาติเดินทางไปที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
พอเห็นศพลูกชายร้องไห้เลยค่ะร้องไห้ไม่หยุด
บอกว่าลูกชายเนี่ยเปิดร้านขายของชำอยู่ภายในซอยนนทบุรี ยี่สิบ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ตอนเช้าเมื่อวานนี้ลูกชายเข้าไปหา แล้วก็พูดว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์
ผมรักแม่ แม่ดูแลตัวเองด้วย รักษาสุขภาพด้วยนะแม่
แล้วก็เดินออกไปแม่บอกว่าไม่คิดเลยนะคะว่าลูกชายเนี่ยจะไปก่อเหตุ
ยิงฝ่ายหญิงจนเสียชีวิตแล้วยิงตัวตายตาม
เรามีเสียงของคุณแม่นะคะไปฟังเสียงแม่ของผู้ที่ก่อเหตุหน่อยค่ะ
ก็เลย ตามเลยแล้วตอนหลังอะ แล้ว ลูกลูกนี่ก็อยู่โรงโรงน้ำแข็งใช่ไหมได้อยู่บ้านอยู่บ้านเดียวกันคุณแม่ไหม เขาผู้หญิงเนี่ยเขาหนีมา อ๋อลูกชายอยู่ค่ะขายของ ไม่ได้ แต่งเอ่อก็หลายปีนะ เหมือน เป็นกิ๊ก อะมาขายของอะ มา ช่วยขายของแต่ก็ มาอยู่ด้วย กัน ลูกลูก อันนี้ได้พอได้แต่งกันไหมผู้ชายผู้หญิงแต่ อยู่ด้วยกันกี่ปี ไหนอะไหนอะเออเนี่ยอ ยู่กับ เอออยู่อ๋อแต่ไม่ มีลูกอยู่ตรงไอ สตูอะอยู่ตรงไอสตูอะเออตรงร้านกาแฟเลยแต่เขาเก็บเออ
มาสองหนแล้ว คงคงผู้ชายเขาคงจะเจ็บใจอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เขาพูดเลยบ้างไหม
ลูกชายมาพูดอะไรไหมบอกอะไรกับแม่ไหม เขาก็พู

เขาจะ ไม่อยู่จะมาลาจะมาอะไรแต่แต่ก่อนเข้ามาเนี่ยเขาบอกจะไปเยี่ยมลูกเขาที่วิชายุทธ แล้วเขามากราบเท้าลาแม่วันนี้วันแห่งความรักนะ เอ๋มาลาแม่ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ อ่า ครับ อ่า
ทางตำรวจก็บอกว่าเหตุการณ์นี้สาเหตุก็น่าจะมาจากเรื่องความรักที่ไม่ลงตัว

ฝ่ายหญิงไม่ประสบผลสำเร็จก็เลยก่อเหตุอุกอัดขึ้น
กลางห้างดังแต่ว่าคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
แล้วคนที่ก่อเหตุถือปืนเข้าไปในห้างได้ยังไง

เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าจริงแล้วในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้
มีการตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยเข้มงวดอยู่แล้วนะคะ
แต่เมื่อวานนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันวาเลนไทย
คนเยอะ คนเยอะก็อาจจะมีความหละหลวมไปบ้าง
หลังจากนี้ก็จะมีการตรวจสอบที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะการพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะนะคะ